กุ้งเผาเอาตัวโตสั่งเป็นกิโลหนูชอบชอบ
อยากให้ดูค่ะสำหรับสาวกกุ้งไปซื้อกุ้งเผามา
เอาจ่ายไปสองร้อยได้กุ้งมาเก้าตัว ครับ
พอมาถึงที่บ้านแกะดูกำลังจะกินกับข้าวสวยร้อน
สุดท้ายแกะออกมาจากเก้าตัว มันเป็นแบบนี้ค่ะ

อันนี้อันนี้เห็น อันนี้เห็นเนื้อมันนะ Everyone.
ดูตัวอื่นแกะออกมานะ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรอยู่ในตัวมันเลย
กุ้งอะไรเนี่ยสองร้อยได้มาเก้าตัว
เนี่ยมีอยู่สามตัวเนี่ยที่ได้

นี่ดูสภาพ

บอกให้นั่งตรงจริงๆ
สองร้อยได้เก้าตัว เอากุ้งอะไรมาให้กินก่อน

กุ้งหายกุ้งหดกุ้งฟีบกุ้งติดเปลือก

คือได้มาเก้าตัวสามตัวโอเคยังมีเนื้ออยู่แต่หกตัวนี่สิเป็นกุ้งทิพย์ทั้งนั้นเลยอะ
ใช่ค่ะแกะออกมาแล้วมันไม่มีตัวคุณว่าเนื้อมันเป็นไงมันจะแบบ
ผมว่าเนื้อมันฟีบหรือว่าอาจจะเป็นกุ้งเก่ามันไม่สดคุณแล้วเนื้อมันไปติดเปลือกหมดแล้วอะ
ผมเคยเจอแกะออกมาไม่เหลือเลยเนื้อติดเปลือกหมดเลยมันเละไปหมดยุ่ยไปหมดเลยนะฮะ
เธอบอกว่าหัวกุ้งนะกะว่าจะแกะมาเพื่อดูดซะหน่อยเพราะเห็นข้างนอกมันตัวโต
เยิ้มใช่ไหมทีแรกกะว่าแบบเออจะมีมันกุ้งหรืออะไรอย่างนี้นะ
ไม่มีเลยสรุปแห้งเหือดไปหมดเลย

เสียอารมณ์แล้วก็เซ็งมากค่ะเนี่ยกลับไปเยี่ยมย่าที่เพชรบูรณ์ไง
เลยไปที่ตลาดคลองถมนาเฉลียง
ซื้อกุ้งเผาจะไปกินกันที่บ้านญาติจ่ายไปสองร้อยได้เก้าตัว
แต่พอแกะแบบนี้เหลือสามตัวเฉลี่ยตกละตัวละเกือบเจ็ดสิบ
มันก็แพงเกินไปไหมคุณผู้ชม
เออก็สรุปคือไม่มีใครกินค่ะ
เพราะอะไรกลัวว่ากุ้งนี้มันอาจจะนานแล้วมันอาจจะเก่าแล้วด้วยหรือเปล่า
ทีนี้คนก็มาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์บอกเคยเจอเหมือนกันนะ

บางคนก็บอกว่าอ๋อเราก็ซื้อมาเหมือนกันกุ้งไม่สดได้เก้าตัวสองร้อยบาทนี่แหละ
อยากฝากไปถึงเจ้าของตลาดเลยอะเมื่อกี้บอกตลาดอะไรนะ
คลองถมนาเฉลี่ยงที่เพชรบูรณ์ใช่ไหม
ไปตรวจสอบไปดูแลหน่อยร้านไหนที่ขายกุ้ง
เอออยากให้เอาจริงลูกค้าเขาก็ซื้อร้านคุณไป
คุณก็ควรที่จะเอาของดีมีคุณภาพให้เขานะคะ

เขาก็สะท้อนมาคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากในโซเชียลนะฮะ